ทิศสมปองแม่ปองคนมีของของร้อนแรงเหมือนกันฮะทิศสมปองก่อนหน้านั้นนะก็มีการท้าต่อยกับพี่ศรีศรีสุวรรณจันยาแต่ตอนนี้ออกมารูปแบบใหม่ลดดีกรีความร้อนแรงขอโทษพี่ศรีสุวรรณเรียบร้อยครับค่ะ
ทิศสมปองหรือแม่ปอง มีคนมาช่วยเตือนสติ ใครเตือนบ้าง พี่สาวแท้ๆพี่สาวของแม่ปองเอง แล้วก็พี่หนุ่ม พี่สาวกับพี่หนุ่ม พี่สาวของแม่ปองกับพี่หนุ่มกรรชัยออกมาเตือนทิศสมปองหรือแม่ปอง ตอนนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วคือจะไม่ร้อนแรงอีกต่อไป ขอโทษกับทุกเหตุการณ์ แล้วขอโทษพี่ศรีสุวรรณจันยาด้วย หากอนา
จัดฮะจัดคือสวัสดีกับพี่ศรีแน่นอนฟังทิศสมปอง
ดูข่าวหรือเปล่า เอ่อผมโพสต์เล่นๆสนุกสนุกเอ้า กลายเป็นเรามีเรื่องกันเฉยเลย รักกันนะเป็นครูบาอาจารย์นะเพลงฉ่อยเพลงอะไรของนายงไม่มีอะไรนะเรื่องพี่ศรีเนี่ย
ผมแค่แบบมันหลายเรื่องแต่พอเรามีคำหยาบมีความก้าวร้าวอะ พี่สาวก็ไม่ชอบ
ตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็กๆ สงบศึก สงบศึกกับพี่ศรีสุวรรณจันยาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับแม่ปองนะครับ แล้วพี่ศรีว่ายังไงพี่ศรีก็แมนพอดี พี่ศรีบอก
หน้าบอกไม่ได้ ส่วนแม่ปองขยับกลับมาแม่ปองอีกทีฮะเมื่อวานนี้เป็นการเปิดตัวผ่านช่อง YouTube
แม่ปองฮักไหมิวสิกครับก็คือเปิดตัวเพลงสมปองเด้อสมปอง
มีโปรดิวเซอร์ก็คือในห้างมาเองในห้างประจักรชัยหายทองคำ
อำนวยการผลิตเพลงนี้เองครับและโพสต์ไม่ถึง สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมง
คนดูเนี่ยแสนกว่าเลยนะครับ ย้อนไปดูฟังบรรยากาศของเพลงทิศสมปองหรือแม่ปอง
ดังก็ให้สมปอง อยากผัวก็ให้สมปองคิดอะไรก็ให้สมปอง ให้สมดังใจหมายปองสุขใดไหนเอาล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขารังขอให้สุขาโรสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขารังขอให้ตังคารู
คือเนื้อหาเนี่ยขอให้สมปองตามชื่อท่านเลยนะครับ
ขยับต่อเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวอีกเรื่องหนึ่งฮะ
ร้านสุขสรรค์ร้านสุขสรรค์อยู่เทศบาลนคร
ขอนแก่นฮะแม่ปองฮักหายมิวสิกเนี่ยเปิดตัวร่วมกัน
ออดิชั่นออดิชั่นนักร้องนักแสดงเข้าค่าย
มีคนสามร้อยกว่านะมาร่วมออดิชั่นครั้งนี้ด้วย
อะแม่ปองทิศสมปองก็เลยบอกว่า
ช่วยติดตามผลงานด้วยนอกจากค่ายเพลงเดี๋ยวจะมีอีกเป็นละลอก
ไม่ว่าจะเป็นแม่ปองของกินแม่ปองของใช้
แม่ปองข่าวออนไลน์ธุรกิจรัดตัวเหลือเกินสำหรับแม่ปองหรืออดีตพระมหาสมปองค่ะ